แต่ไอ้ที่กินได้แล้วอยากจะนำเสนอมีแน่นอน

เช้าแบบนี้คุณผู้ชมครับตื่นมาหิวสิ เบรคฟัส ใช่

ทานอาหารเช้านะครับแล้วถ้าใครยังนึกไม่ออกจะกินอะไรดี
ผมแนะนำแล้วกันเพราะว่ามีร้านอาหารเจ้าเด็ดมานำเสนอ
นี่เลยครับพาไปที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะ
ใครที่อยู่ที่สุรินทร์เช้าแบบนี้คุณลองไปทานกันดู
กับก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นสูตรเด็ดที่เปิดขายมานานกว่าเจ็ดสิบปี
ขายอยู่แถวถนนหนองดุมตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นี่แหละครับ
ร้านนี้เป็นของเจ๊หลา
เจ๊หลาชื่อจริงว่าคุณนันทยาสุนทรพนาเวศ
แกขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับมานานแล้วอย่างที่บอกสูตรเด็ดเคล็ดลับตั้งเจ็ดสิบปี
ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวก็คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดแป๊ะเพียวทรง
เล่ากันหน่อยถึงเสน่ห์ของร้านนี้ว่ามันอยู่ที่เนื้อเป็ด
อ้าวก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็อยู่ที่เนื้อเป็ดนะสิแต่ว่าเป็ดที่นี่เนื้อมันนุ่มกำลังดีครับ
ไม่มีกลิ่นสาบแน่นอนคือหลายคนรู้นะว่าเป็ดเนี่ยถ้าเอาไปทำไม่ดี
สาบมันมาแล้วจะไม่อร่อยเลยแต่ที่นี่เขาเน้นกันที่เรื่องของเครื่องเทศ
ที่กลบกลิ่นสาบของเป็ดแล้ว มันไม่ฉุนจนเกินไป
ทำให้น้ำซุปมันกลมกล่อมแล้วที่นี่มีส่วนไหนของเป็ดบ้าง
มีอะไรบ้างคะ ทุกสิ่งอย่างให้เลือกสรรอยากกินอะไร
เลือดคอหัวลิ้นปีก ตับกึนหัวใจและตีนเป็ด
ตีนเป็ดอร่อยนะ ใช่
อยากไปลองลิ้มชิมรสนะครับกับร้านแป๊ะเพียวทรงก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็เปิด
วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะตั้งแต่สิบโมงเช้า
ไปถึงประมาณสักสี่โมงเย็นจะหยุดก็วันอาทิตย์ละครับ
ชามนึงไม่แพงสามสิบห้าบาทธรรมดาพิเศษก็ห้าสิบ
จะได้ชามใหญ่มาเริ่มเทิมลองไปกินกันดูฮะ
เช้าแบบนี้ตื่นมาแล้วไม่รู้จะกินอะไรช่วงสาย

ใช่แล้วค่ะสุรินใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะ
ไปต่อกันที่ประจวบคิริขานบ้างที่นี่เขาก็มีของดี
เมี่ยงปลาเผาสูตรเด็ดค่ะร้านนี้เขามีปลาเผา
ไว้บริการลูกค้าสามชนิดด้วยกัน ปกติแล้วเนี่ยครับ
ปลาเผาตามร้านจะมีแค่ปลาชนิดเดียวแต่ร้านนี้มีถึง
มีทั้งปลากระพงปลาช่อนและปลานินเผาเกลือ
ซึ่งปลาที่นิยมได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือปลานิน
ขายดีมากคุณพิไลพรไทยถนอมนะคะ
เจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกว่า เหตุผลที่ทำให้ปลาเผาของทางร้านเนี่ย
อร่อยแล้วติดอกติดใจลูกค้าก็คือปลาของเขาเนี่ย
เขาจะคัดไซส์มาแบบตัวใหญ่เลยแล้วจะไม่เอาปลาที่มีกลิ่นสาบโครน
เนื้อปลาจะต้องชำหวานตามธรรมชาติก็คือสดนะคะ
แล้วสะอาดด้วยรับประทานพร้อมกับเครื่องเคียง
ก็จะมีผักสดเส้นหมี่ลวกน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้โห
น้องใบตองอารมณ์คล้ายเมี่ยงปลาเผา
อันนี้คือเมี่ยงปลาเผานี่แหละนะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาเด็ดตรงไหนรู้ไหมคุณ
เขาใช้น้ำมะนาวสด คันถูกต้องแล้วนะคะ
ลูกค้าก็จะมีทั้งลูกค้าประจำที่แวะเวียนกันมาซื้อรับประทานบ่อย
แล้วก็มีทั้งนักท่องเที่ยวที่มาซื้อทานแล้วชมว่าอุ๊ยอร่อย
ราคาถูกแล้วก็ได้ปลาตัวใหญ่ด้วย ใครที่สนใจไปทดลองชิมก็ไปกันได้ที่ร้านเมี่ยงปลาเผาน้องตั๊กนะคะ อืม ครับ
อยู่ที่ตลาดชุมชนถนนคนเดินถนนเลียบชายทะเลอ่าวประจวบ
ร้านนี้เขาขายทุกวันศุกร์และวันเสาร์เท่านั้นนะตั้งแต่สี่โมงเย็นไปจนถึงสามทุ่มเลย
แนะนำให้ไปทานนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมทานปลาแถมมีผักเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่เพื่อสุขภาพจริงเลยนะ
ใช่ทานตอนเย็นอย่างนี้ไม่อ้วนแน่นอนสำหรับใครที่ดูแลเรื่องสุขภาพ
แล้วก็เขาบอกว่ามีประโยชน์เป็นอาหารที่แบบครบห้าหมู่เลย